ที่ไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารและไปทับเส้นทางรถแดง

ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ที่บริเวณที่จอดรถสถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่
ทางขนส่งเชียงใหม่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วล่ะ
ส่วนทางฝั่งของตุ๊กก็โดนดำเนินคดีในคดีอาญาไปนะคะ
นี่ก็เป็นคลิปภาพที่มีการเผยแพร่กัน
ในสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้โดยสารชาวต่างชาติเขาตกใจ
เขาก็ต้องถ่ายคลิปเลยแล้วก็เผยแพร่กันในโลกโซเชียลนะคะ
ถือว่าได้รับความสนใจจำนวนมากเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวด้วยค่ะ
แล้วคนที่ถ่ายไว้ย้ำว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ

ใช่ไหมล่ะมันก็เสียหายเหมือนกันนะ

มันกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเขาทำผิดอะไร
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ
นางพันนีพุ่มพันธ์ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
และพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์รอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พร้อมด้วยตำรวจทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหา
ที่ห้องประชุมสำนักงานขนส่งอาเขตเชียงใหม่ค่ะ
ก็มีกลุ่มคิวรถตุ๊กและสองแถวแดงกว่าสิบคัน
วิ่งรับส่งผู้โดยสารในพื้นที่ขนส่งอาเขต

นางพนีบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทางขนส่งเชียงใหม่

ส่วนของฝ่ายคนขับรถตุ๊กนั้น
เป็นความผิดอาญาในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ซึ่งเป็นหน้าที่ในการสอบสวนของตำรวจค่ะ
ส่วนของกรมการขนส่งนั้นจากการสอบสวนพบว่า
นายรุ่งรุษจีนาเรือนคนขับรถตุ๊ก
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่สาธารณะด้วยนะคะ
ทางฝั่งของนายรุ่งรุษเองยืนยันว่าได้รับความเดือดร้อนหนัก
ซึ่งเขาเนี่ยวิ่งรับส่งผู้โดยสารทำให้เขารายได้ไม่เพียงพอ
เหตุการณ์วานี้เขายอมรับว่าเขาโกรธแค้น

ก็เลยอยากกล่าวคำขอโทษต่อสังคมที่เขาใจร้อน
แต่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหานี้ให้ด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันปัญหาการกระทบกระทั่งกัน
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีก
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งอาเขตเชียงใหม่
ภายในพื้นที่อาเขตเชียงใหม่แล้วค่ะ
ทำให้มีกลุ่มผู้ประกอบการรถบริการสาธารณะ
ในพื้นที่วิ่งให้บริการอีกนะคะ
ปัญหาเรื่องนี้นี่เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้จริงมันในหลายพื้นที่
เนื่องจากเรื่องของบริการด้วยผู้โดยสาร
เขาก็อยากได้ความรวดเร็วและบริการที่ดี
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องผิดกฎหมาย

คนที่อยู่ในคลิปที่สวมหมวกแล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำตาล

แต่เขาบอกว่าก็ดีนะที่เรื่องนี้มันดังขึ้นมา